ที่ชนบุรีหน่อยนะฮะมีชายหญิงคู่นึงเขาเป็นแฟนกัน
เขายังงงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะถูกคนสองคนนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ตามมาทำร้าย จนฝ่ายหญิงเนี่ยสลบไปเลย
ฝ่ายชายก็เจ็บหนัก นี่ฮะ จะเห็นไกลๆนั่น
ที่ฟุบลงไปนั่นคือผู้หญิงนะนี่ยังถูกอีกนะฮะ
ฝ่ายหญิงสลบไปแล้ว ฝ่ายชายก็โดนรุมซ้อมเข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดแห่งหนึ่งที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ชายหญิงคู่นี้ถูกผู้ชายสองคนมาทำร้าย
ฝ่ายหญิงนี่สลบนอนกับพื้นตรงนี้ไปเลยนะฮะ
คอนโดแห่งหนึ่งที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับผู้ชายสองคนนี้ที่หลบหนีไปเนี่ย
ทางฝั่งของคนเจ็บก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะฮะ
คุณนุชิตนะครับอีกคนนึงเป็นแฟนของเขาชื่อนางสาววรรณภา
นี่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเจ็บกันหนักเลย ทางฝั่งของผู้เจ็บบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ระหว่างทางขี่จักรยานยนต์สวนทางกับผู้ชายสองคนนะฮะ
ที่ขี่จักรยานยนต์มากัน แล้วถูกสองคนนั้นตะโกนด่า
ด้วยถ้อยคำหยาบคายคือทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาอ้างว่า
คนเจ็บสองคนนี้ขี่รถตัดหน้าเขา
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาขี่มาในเลนส์ปกตินะครับ
ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไปด้วย จนขี่รถจักรยานยนต์กลับมาถึงคอนโด
มีฝ่ายหญิงนะฮะที่บาดเจ็บตอนนั้นสลบไปเลยนะฮะ
พอมาถึงทางเข้าคอนโดเนี่ยผู้ชายสองคนนั้นขี่รถตามมา
แล้วก็จอดรถตรงเข้ามาทำร้ายเลยนะครับ
ทีแรกพยายามบอกให้คุยกันก่อนคุยกันดีแต่เขาก็ไม่ฟังนะฮะ
ผู้หญิงที่สลบไปเนี่ย ถูกหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดเข้าไปเลยนะฮะ
ฟาดจนสลบไปเลยจากนั้นผู้ชายสองคนนี้ก็มา
รุมเตะรุมต่อยทางฝั่งของผู้ชายนะฮะ
คนที่เป็นคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์เนี่ยกับคนขี่จักรยานยนต์ทั้งสองคน
คนเจ็บบอกว่าพอจะจำได้ นะ
ขณะเดียวกันจักรยานยนต์ที่ขี่เข้ามาเป็นฮอนด้าเวฟร้อยนะฮะ

เอารองเท้าตบ ตีผมประมาณช่วงหัวเนี่ยครับประมาณสองสามทีครับ แล้วผม
ก็บอกว่าเออพี่ค่อยคุยกันอย่างนี้ครับ
มีเพื่อนมั้งครับน่าจะยื่นหมวกกันน็อกให้
แล้วนี่เขาก็เดินมาฟาดผมประมาณสามทีนะ

แล้วก็โดนเข้าไปเต็มหน้าเลยครับพี่
ตอนนี้คนเจ็บทั้งสองคนไปแจ้งความที่สภศรีราชาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่เขายังงงงกันอยู่ เกิดอะไรขึ้น ค่ะ เกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
ฝั่งนั้นมาตะโกนด่าบอกขี่รถตัดหน้า
นี่ดูแผลที่โดนต่อยนะคะ และที่สำคัญคือผู้หญิงก็โดนไง คะ โอ้โห ใช่
นี่แผลที่ผู้หญิงค่ะที่หน้าเลย
น้องเขาบอกเขาถูกหมวกกันน็อกฟาดเขาเลยอะสลบไปเลย ค่ะ